คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวของคุณยายบัว
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่คุณยายบัวเนี่ยจริงก็ได้เงินบำนานพิเศษของลูกชาย
เดือนละหนึ่งหมื่นแล้วแล้วคุณยายก็ได้เบี้ยผู้สูงอายุ
คือตอนนี้ทางภาครัฐเองเขาบอกว่าเป็นการจ่ายเงินแบบซ้ำซ้อน
ก็เลยจะเรียกคืนสิบปีเป็นเงินแปดหมื่นกว่าบาท
บัญชีกลางบอกว่าเป็นการจ่ายเงินซ้ำซ้อน
คุณยายต้องคืนเงินหลวง เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะ ถูกต้อง
แล้วก็กลายเป็นประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจด้วย
ถูกต้องเมื่อวานนี้คนแสดงความเห็นใจคุณยายมาเยอะเลย
แล้วคุณยายเนี่ยนะก็บอกว่าจริงตังค์ก็ไม่ค่อยจะมี
แต่ก็เอาแหละถ้าเกิดว่าเป็นเงินหลวงต้องคืนจริง
ยืดระยะเวลาการคืนตังค์ได้ไหม
จากเดิมเขาให้หนึ่งปีแบบไม่มีดอกเบี้ย
ขอคืนเป็นยี่สิบเดือนได้ไหมปีกว่า

ลูกหลานก็พร้อมที่จะช่วยกันหาเงินมาคืนให้กับหลวงเขาซะ

เพราะว่าทนายออกมาพูดด้วย
ทนายรณรงค์ทนายสงกรานรวมถึงรองวิศนุ
เรื่องของประเด็นข้อกฎหมายว่า

มันเกิดจากความผิดพลาดของหน่วยงาน
ข้อกฎหมายนี่น่าสนใจมากนะ
แล้วก็เราจะได้รับฟังศัพท์ทางกฎหมายอีกหนึ่งศัพท์
ที่คุณยายอาจจะไม่ต้องคืนเงินก็ได้
นั่นก็คือคำว่าลาบมิควรได้
ถูกต้องเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไป
แต่ว่าเมื่อวานนี้คุณยายบัวโลสุวรรณ
คุณยายวัยแปดสิบเก้าปีก็มาพร้อมกับลูกสาว
รวมถึงญาติญาตินั่งปรึกษาหารือกัน

ว่าคุณยายต้องคืนเงินผู้สูงอายุ
ที่ได้รับมาตลอดสิบปี

รวมแล้วเป็นเงิน แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท

จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ไปหาคุณยายแล้วก็ไปสอบถาม
ยายจ๊ะเดี๋ยวจะช่วยประสานความช่วยเหลือให้กับหน่วยงานต่าง

ปรากฏว่าทางครอบครัว

ยังชีพผู้สูงอายุย้อนหลังตามระเบียบทั้งหมด
เอาง่ายก็คือจะคืนเงินหลวงนี่แหละ

จะขอได้ไหมชำระแบบไม่มีดอกเบี้ยได้ไหม

ที่ทางหลวงเขายื่นมาว่า

ให้โอกาสจ่าย๑ปีหรือว่าสิบสองเดือน
ยายขอยืดระยะเวลาไป
แบบไม่มีดอกเบี้ยเป็นยี่สิบเดือนได้ไหม

คุณผู้ชมจะต้องรอคำตอบจากทางอบตก่อน
ว่าจะมีการยืดระยะเวลาได้ไหม

ยายตกใจแทบจะเป็นลมเลยแหละ
เพราะว่าจริงยายก็มีหนี้สินอยู่อีกเยอะต้องจ่ายคืนหนี้ทกศอีกแสนกว่าบาท
แล้วจนถึงตอนนี้ถามว่ายายจ๊ะยายเซ็นเอกสารของอบตหรือยัง
ที่บอกว่าจะคืนเบี้ยผู้สูงอายุย้อนหลังเนี่ยยายบอกว่ายังเลย

ลูกฉันนี่ก็มันก็เป็นโรคหอบหืดแล้วก็ เนื้องอกในปอดมันก็มันก็ไม่มีแรงใจหาช่วยฉันหรอกค่ะ

มันช็อกไปเลยนะ ไม่รู้

พอฟื้นขึ้นมันก็นำไปโรงพยาบาล อืมนี่แหละค่ะ
ต้องไปนอนโรงพยาบาลเลยคุณยายบวนบอก
ทีนี้คุณผู้ชมทางด้านผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมอบตสำโรงใหม่
คือนางสาวทสาชินรำแล้วก็นายพานุรุษเดชวารี
นักพัฒนาชุมชนอบตสำโรงใหม่เนี่ยนะคะ
ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าตอนที่ยายบวนเนี่ย
ลงทะเบียนผู้สูงอายุย้อนไปสิบกว่าปีที่แล้วก็คือเมื่อปีห้าสาม
ตอนนั้นน่ะคุณเทคโนโลยีมันยังไม่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับกรมบัญชีกลางได้ไง

คือซักประวัติปากเปล่าเท่านั้นนะว่าคุณยายคุณยายได้รับเงินสวัสดิการอะไรบ้าง
อทีนี้ตอนถามยายเนี่ยยายจ๋ายายได้รับเงินสวัสดิการอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ยายก็บอกว่าไม่เคยได้รับจ้ะ
ทีนี้อบตก็เลยเอาชื่อของยายเข้ารับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามปกติ
แล้วอบตเองก็ไม่ได้ไปตรวจสอบกับกรมบัญชีกลางก่อนมัน

นี่กลายเป็นประเด็นนะว่าสมัยก่อนมันไม่มีเทคโนโลยีด้วย

มีแค่การตรวจสอบแบบนี้แล้วเอ๊ะทางหน่วยงานรัฐอบตเนี่ย
ก็ไม่ได้ย้อนตรวจสอบอะไรอย่างนี้
มันใช่ความผิดของคุณยายหรือไม่มันกลายเป็นคำถาม
ใช่แล้วทีนี้ฉันก็เลยอยากรู้ว่าจริงในข้อกฎหมายเนี่ย
สมมุติเกิดว่ามันเป็นความผิดพลาดของทางหน่วยงานรัฐ
ประชาชนจะต้องรับผิดชอบในตรงนั้นไหม
ประชาชนจะต้องจ่ายคืนไหมก็ต้องถามทางทนายแล้วฮะ
นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคมนะครับ
และการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องถูกต้องของเจ้าหน้าที่เอง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวคุณยายบวน
เพราะตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมาคุณยายรับเงินดังกล่าว

และคิดว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่ตัวคุณยายควรจะได้

ส่วนที่กรมบัญชีกลางออกมาชี้แจงว่า
หลักการหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุ
ของอบตปีห้าสองที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมนั้น
ตามหลักกฎหมายที่ออกมาใหม่จะไม่มีผลบังคับใช้ย้อนหลัง

ผู้ที่มีความผิดและต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้คืออบต.
และเจ้าหน้าที่ที่ทำบัญชีที่อนุมัติเงินจำนวนดังกล่าว
ซึ่งกรมบัญชีกลางก็ต้องไปฟ้องผิดกับเจ้าหน้าที่เหล่านี้
ทนายรณรงค์ยังแนะนำให้คุณยายบวน
บอกว่าหลังจากนี้ไม่ว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานใดหรือใคร
นำเอกสารมาให้คุณยายเซ็นยินยอมจ่ายเงินคืน

และต้องเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษที่โรงพักในพื้นที่
โดยเร็วเพื่อรักษาผลประโยชน์ของคุณยายเอง
และเพื่อให้เป็นบรรทัศน์ในเรื่องของข้อกฎหมายด้วย
ขณะที่เพจเฟซบุ๊กเตะผ่าหมากสงการอาชียทรัพย์

ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสิบสอง กรณีของยายบวน
ว่าอาจจะถือว่าเป็นลาบมิควรได้ คำนี้
แต่รับไว้โดยสุจริตใจ
ก็คือเหมือนว่าเอาง่ายคือคุณยายไม่รู้
แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของข้อกฎหมายต่าง

และคุณยายก็รับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุไว้โดยสุจริตใจ
หากใช้หมดแล้วไม่ต้องคืน
หรือถ้ายังใช้ไม่หมดก็ต้องคืนเมื่อตอนที่เจ้าหน้าที่เรียกกลับคืน
แต่ทีนี้มันผ่านไปทุกเดือนทุกเดือนคุณยายใช้หมดแล้ว

บอกว่าคือสามารถเขาเรียกว่า

ถ้าเกิดว่ามีสามารถชำระคืนเฉพาะเท่าที่มีในตอนนี้
คือมีเหลืออยู่เท่าไหร่อันนี้ต้องคืน

ถูกต้องรวบเงินเกือบแสนไม่ต้อง
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณยายรับมาโดยสุจริตใจ
และเงินที่ใช้ใช้ไปหมดแล้วนะฮะ
ฟังเสียงของนายสงกรานต์หน่อยฮะ มันมีหลักกฎหมายอยู่ว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่หนึ่งสอง เนี่ย กฎหมายบอกว่าเมื่อทรัพย์สินใดนี่นะครับ ถ้าเกิดเนี่ยถ้าเกิดกรณีถ้าเรารับมาโดยสุจริตเนี่ยสรุปสั้นๆว่า ถ้ารับมาสุจริตถ้า
มีการเรียกคืนเนี่ย เหลือ เหลือเท่าใด ก็ คืนเท่านั้นในขณะเรียกคืน ดังนั้นเนี่ย คุณยายบัวเนี่ย ถ้าเขามีการเรียกคืนในขณะ
ในขณะนี้ถ้ายังไม่มีเงินก็ไม่ต้องคืนครับ
มันเรียกไม่ได้ฮะเพราะว่าหนึ่งเขารับไปโดยสุจริต
เว้นแต่ว่าผู้รับเนี่ยไปกระทำการโดยทุจริต

ทนายบอกว่าเป็นกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวลาบมิควรได้
แล้วก็หากฟังข้อเท็จจริงได้ว่าคุณยายไม่ทราบข้อกฎหมายนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ปิดบังข้อเท็จจริงที่มีสิทธิ์ซ้ำซ้อนอะไรแบบนี้
คุณยายก็ถือว่ารับเงินไว้โดยสุจริต

กรณีนี้ถือเป็นความบกพร่องของการตรวจสอบตรวจทาน
และการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องของเจ้าหน้าที่
ก็ต้องไปไล่เบี้ยกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป
ไม่ได้มาไล่เบี้ยไล่บี้กับคุณยายนะฮะ
ทีนี้ประเด็นนี้ค่ะก็ร้อนไปถึงรองนายกรัฐมนตรีเลยอาจารย์วิษณุนะคะ
ซึ่งอาจารย์วิษณุก็บอกนะบอกว่าได้ถามเจ้าหน้าที่ในสำนักงานของอาจารย์
ว่าเรียกเงินเนี่ยคืนกี่บาทพอรู้ว่าโอ้ยแปดหมื่นเกือบแสนเนี่ยนะ
ก็ถือว่าเป็นเงินจำนวนมากทีนี้อาจารย์วิศนุบอกแบบนี้
เรื่องนี้ต้องไปถามรายละเอียดจากกระทรวงการคลังแล้วก็กรมบัญชีกลาง
ต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดเรื่องนี้ก่อนโอ้โหมันกลายเป็นกระแสวิภาควิจารณ์
ตอนนี้ดิฉันเข้าไปดูใน ยูทูบไลฟ์คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็น

ใช่นะฮะแล้วก็ไม่ใช่มีกรณีของคุณยายบวนกรณีเดียวที่โผล่ออกมานะฮะ
มันดันมีกรณีของคุณยายท่านอื่นในพื้นที่อื่นอีกด้วยนะฮะ
เพราะว่าอย่างในพื้นที่นครราชศรีมาก็มีกรณีของคุณยายประจวบ
ลักษณะเดียวกันเลยนะฮะโดนเรียกเก็บเงินเบี้ยผู้สูงอายุคืน
บอกว่าคุณเอาเงินหลวงไปคุณต้องคืนนะฮะ
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการร้องเรียนจากนาย มะคริน
เขียนจอหออายุสี่สิบสองปีเป็นลูกชายของนางประจวบพดาวันอายุเจ็ดสิบสามปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่สามตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
หลังจากได้รับหนังสือขอเรียกคืนเงินสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ที่จ่ายให้กับคุณยายประจวบผู้เป็นแม่เนี่ย
ย้อนหลังตั้งแต่เดือนเมษายนปีห้าสองนะคุณ

ก็ช่วงเวลาเดียวกับคุณยายบวนเลย
ระยะเวลา สิบเอ็ด ปีจำนวนเงิน เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท
รวมดอกเบี้ยเป็นยอดสุทธิทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาทเนี่ยนะครับ
ตัวของลูกชายเองนะฮะก็ได้เปิดเผยออกมาแบบนี้
บอกว่าพ่อของเขาคือร้อยตำรวจตรีสัมพันธ์พดาวัน

และเสียชีวิตจากการต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิต
ในพื้นที่จังหวัดนครพนมเมื่อปีหนึ่งห้า
ทำให้แม่ก็คือคุณยายประจวบได้รับเงินบำนานพิเศษตั้งแต่นั้นมา
ปีหนึ่งห้าจนกระทั่งช่วงปลายปีหกสองที่ผ่านมา
มีหนังสือจากเทศบาลตำบลจอหอ
ขอเรียกคืนเงินผู้สูงอายุจากแม่ของตน
ซึ่งปัจจุบันแม่ก็ป่วยอายุท่านก็มากแล้วเจ็ดสิบสามแล้ว
รักษาอาการป่วยที่ขาเพราะว่าขาขวามันเดินไม่ถนัดแล้ว
ต้องใช้ไม้เท้าค้ำยันในการเดินตลอดเวลา
และแม่ของตนมีรายได้จากเงินบำนานพิเศษเพียงทางเดียว

ก่อนหน้านี้ตัวลูกชายไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่เทศบาลนะ
แต่ทางเทศบาลก็ยืนยันว่าขอเรียกเก็บเงินคืนนะครับ
โดยขอเรียกเก็บเงินคืนสามเดือนแรกในอัตราเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท

จากนั้นเดือนที่สี่เรียกเก็บเงินในอัตราเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
ซึ่งทางลูกชายก็เจรจาขอผ่อนผันคือก็อยากจ่ายเหมือนกัน
เงินหลวงไปซะก็อยากจ่ายคืนนะครับ
แต่ทีนี้อัตรามันสูงเกินไปเดือนละหมื่นแปดพันเกือบสองหมื่นบาท

ทีนี้เทศบาลก็ยังไม่ยอมอีกนะครับในการผ่อนผัน
ก็ต้องส่งเรื่องไปฟ้องสารแขวงนครราชศรีมา
ล่าสุดสารแขวงนครราชศรีมาได้มีหมายเรียก
ให้แม่ของผมในฐานะจำเลยคุณ
ไปพบที่ศาลเพื่อรอการไก่เกลี่ย
ให้การแก้ข้อหาแห่งคดีแล้วก็สืบพยานในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้
ซึ่งตัวลูกชายบอกโอ้โหสงสารแม่คุณ
อายุเจ็ดสิบสามแล้วนะฮะท่านต้องขึ้นส่งขึ้นศาล
ได้รับผลกระทบต่อจิตใจร่างกายก็ไม่พร้อม
แต่ก็อยากให้ศาลช่วยเป็นที่พึ่ง
ช่วยพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยด้วยความเป็นธรรม
ให้กับครอบครัวของเขาด้วยเป็นเคสที่สองแล้วนะ
ส่วนอีกเคสหนึ่งเมื่อวานก็มีการเสนอข่าวไปแล้ว
ชัยนาธเหมือนกันก็ถูกเรียกเก็บเงินแสนกว่าบาท
ยังชีพผู้สูงอายุและกรณีรับเงินบำนานพิเศษเหมือนกัน
อันนั้นเขาไกล่เกลี่ยนะคุณไกล่เกลี่ยเป็นแบบโอ้โหเจรจาจ่ายเงินเนี่ย
เดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลาหลายปีอันนั้นเขาไก่เกลี่ยได้
แต่นี่มันก็สะท้อนออกมาเรื่องของการเรียกเก็บเงินผู้สูงอายุคืน

นี่ก็เลยเป็นประเด็นยาวเลยข่าวนี้เล่ายาวหน่อยนะคะคุณผู้ชมครับ